ไปที่กระบี่กันนะคะไปช่วยสุนัขจรจัดตัวหนึ่งกันหน่อยค่ะ
หัวมันติดอยู่ในขวดโหล เข้าไปทำไม
เข้าไปเข้าได้แต่ตอนออกมันออกไม่ได้ค่ะ
แล้วพอหัวติดอยู่แบบนี้กินน้ำก็ไม่ได้กินข้าวก็ไม่ได้

นายวาสนารบคือพลผู้ใหญ่บ้านหมู่หกบ้านถ้ำเพชร
ตำบลอ่าวลึกเหนืออำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยนะ
เขาก็พาเจ้าหน้าที่ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน
ช่วยกันออกค้นหาสุนัขจรจัดเพศผู้สีดำอายุประมาณสองปีค่ะ
คือเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมเนี่ยนายวาสนาคนนี้ไปเจอหมาตัวนี้ค่ะ
มันมีขวดพลาสติกติดอยู่ที่หัวร่างกายมันก็สู้ผอมเลยนะคะ
เพราะว่ากินน้ำก็ไม่ได้กินข้าวก็ไม่ได้
ก็เลยอยากจะระดมชาวบ้านช่วยกันตามหาหน่อยว่ามันอยู่ที่ไหน

กระทั่งเมื่อวานนี้ค่ะไปเจอตัวออกขออภัยช่วงเช้าวันนี้นะคะ
ไปเจอเจ้าหมาตัวเนี้ยค่ะวิ่งไปหลบซ่อนตัวอยู่ในถ้ำ
ไปซ่อนที่ยากซะอีกชาวบ้านก็ต้องทำอย่างนี้ค่ะ
ทั้งเอาบ่วงคล้องเอาไม้แห่คือพยายามทำทุกวิถีทางที่จะเอามันออกมาได้
แล้วก็ต้องใช้กระสอบคลุมตัวอุ้มมันออกมาจากถ้ำด้วย
ก็ต้องเอาออกมาแล้วก็ช่วยกันดึงขวดโหลออกจากหัวมันนี่แหละค่ะ ครับตอนนี้ปฏิบัติการช่วย มิ้นเนี่ยเอาเลย หมาติดกับ
ป๋องครับ หัวติดกระป๋องครับ ครับตอนนี้ติดอยู่ก็ประมาณ เป็นอาทิตย์แล้วครับ ออกมาได้แล้วครับ โอ้โหเนี่ยร่างกายแบบผอมซูบเลยนะคะแล้วก็ คือแหมมันก็เล็กนะอี
กระป๋องอันนี้ไอ้ขวดอันนี้มันก็มุดเข้าไปได้
ก็อาจจะได้กลิ่นอาหารแล้วก็มุดหัวเข้าไป
จะเข้าไปกินอาหารอยู่ข้างในอะมันเกิดบ่อยมากนะคะ
เหตุการณ์แบบนี้ เข้าไปได้แต่ออกไม่ได้นะทีนี้เข้า
หรือว่าเข้าไปอยู่ในนี้ได้ยังไงเจ้าหน้าที่ก็ไปสอบถามกับนายวาสนานะคะ
นายวาสนาเนี่ยก็เล่าว่าสุนัขตัวนี้เป็นสุนัขจรจัดที่หากินอยู่ในหมู่บ้าน
ไม่ได้มีนิสัยดุร้ายอะไรเลยนะคะ
ชาวบ้านที่ถ้ำเพชรเนี่ยเห็นกันอยู่เป็นประจำแล้วก็เอาอาหารให้กินอยู่บ่อยเหมือนกัน
แต่หลังจากที่เห็นว่าหัวเนี่ยมันไปติดอยู่ในโหลคือชาวบ้านเขาเห็นมาก่อนหน้านี้แล้ว
มีการพยายามจะไปช่วยเหลือตั้งแต่วันแรกแต่ช่วยไม่ได้ค่ะ
เพราะว่าสุนัขตัวนี้เนี่ยตกใจไงเห็นชาวบ้านจะเข้าไปวิ่งหนีค่ะวิ่งหนีเข้าไปในป่า
ทีนี้ชาวบ้านก็ไปช่วยกันตามหาโชคดีเนี่ยวันนี้เขาไปเจอตัวแล้วก็ช่วยได้ทันค่ะ
ซึ่งสาเหตุก็ตามภาษาหมาแหละค่ะ คงจะไปคุ้ยขยะหรือหาเศษอาหารกิน
แล้วก็คงไปเจอว่าเอ๊ะขวดนี้มันคงมีกลิ่นอาหารอยู่ก็เลยพยายามแบบดึงดันมุดหัวเข้าไปในฝาขวด
จนกระทั่งเนี่ยค่ะเกิดเป็นเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ก็เอาเป็นว่าถ้าเห็นใจหมาจรจัดอะเนาะช่วยกันหน่อยถ้าเราจะทิ้งขยะปิดฝาซะหน่อยละกัน
หรือว่าอาจจะแต่ว่ามันเป็นขยะรีไซเคิลนะแยกได้ก็แยกนะคะ